ข่าวแรกของเราวันนี้นะคะพวกที่มันมือดีเนี่ยนะ มันต้องโดนแบบนี้คุณผู้ ชม ค่ะ อืม โดนซะ
เอออยู่ดีค่ะหาว่าน้องเบสลูกสาวพี่สมรักนะคะไปเกี่ยวข้องกับคลิปสยิวคุณผู้ชมค่ะ
ถูกแอบอ้างว่าเป็นสาวในคลิปสยิวไปแล้วครั้งหนึ่ง
วันนี้ทางน้องเบสค่ะคุณพ่อสมรักแล้วก็คุณแม่ได้ตัดสินใจเดินทางไปที่สำนักงานปอทค่ะ
เพื่อแจ้งความกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ยืนยันให้สังคมได้รับรู้นะคะว่าผู้หญิงในคลิปนั้นไม่ใช่ตัวเองค่ะ
ไม่ใช่น้องเบสอย่างแน่นอนพร้อมนำหลักฐานเป็นหน้าแอคเคาน์นะคะ
ของผู้ที่ปล่อยคลิปที่อ้างว่าคล้ายเธอเนี่ยมาให้เจ้าหน้าที่จำนวน สามสิบสี่ บัญชีค่ะ
ซึ่งตำรวจนะได้ตรวจสอบแล้วก็พบว่าจะมีถิ่นที่อยู่อาศัยในประเทศข้างเคียงริมฝั่งแม่น้ำโขงแทบทั้งสิ้นค่ะ
โดยตัวน้องเบสเองนะคะก็เผยความรู้สึกว่าหลังทราบเรื่องก็รีบโพสต์ชี้แจงหวั่นคนจะเข้าใจผิดค่ะ
ยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเธออย่างแน่นอนนะคะ
ฝากคุณพ่อสมรักก็ยอมรับเลยนะคะว่ารู้สึกไม่สบายใจจริง
มีคนมาถามเยอะมากแล้วต้องชี้แจงให้ฟังแทบทุกคนนะคะว่าไม่ใช่ลูกสาวผม
ชี้แจงแบบทั้งวันอย่างนี้คนถามทั้งวันนะคุณ
ที่แบบว่า แบบก็เหมือนคุกคามหรือเปล่าคะที่แบบว่าเด็ดจังเลยลีลาอะไรแบบเนี้ยค่ะตอนแรกหนูก็คิดว่าอ๋อหนูโพสต์ไปใน ไอ จี ตัวเองเพื่อจะชี้แจงว่าไม่ใช่หนูก็คงจะจบแต่ว่าหลังจากนั้นนะคะคือเมื่อ
เมื่อคืนนะคะมันรุนแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิมอะคือไม่คือหน้าตาไม่ใช่หนูอยู่แล้ว แต่ว่าคนที่เชื่อหรือไม่เชื่อมันห้าสิบห้าสิบเพราะฉะนั้นหนูคิดว่าหนูออกมาพูดดีกว่า เพื่อจะได้ชี้แจงให้มันแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยว่าไม่ใช่หนู อยากคุยอยากเจอว่าทำไมเขาถึงทำ

ตัวคนทำจริง ดีแล้วค่ะน้องเบสค่ะ ออกมาทำแบบนี้แหละให้มันชัดเจนไปเลย
นะคะและที่สำคัญเนี่ยครอบครัวสมรัก

เป็นนักมวยนะรู้เปล่าเอออย่าหาว่าไม่